มาดูเหตุที่มีผู้ตายเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
สองคนชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคน
แต่เป็นลักษณะของการกอดกันเสียชีวิต

สาเหตุของการเสียชีวิตเป็นอย่างไรกันแน่
หรือว่าพร้อมใจกันตายรักกันมากเลยกอดกันเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าทั้งสองคนมีบาดแผลตามร่างกาย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสอบสวนอยู่
และที่สำคัญต้องเอาหลักฐานต่างมาสรุปถึงสาเหตุการตายให้ได้นะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมวันอังคารที่ผ่านมา
คือตำรวจของสพร้อยเอ็ดเขาได้รับแจ้งเหตุนะครับว่า
พบศพของผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้านพักหลังหนึ่ง
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยอโศก
เข้าตรวจสอบศพชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอน
ผู้ตายก็คือนายลิขิตจันสหางอายุ ยี่สิบเก้า ปี
แล้วก็นางหนึ่งฤทัยจันคำจรอายุ สี่สิบสาม ปี

ซึ่งตัวภรรยาก็มีอายุเยอะกว่าแก่กว่าแล้วฮะ
โดยมือซ้ายของนายลิขิตฝ่ายชายเนี่ย
ได้กอดร่างของนางหนึ่งฤทัยเอาไว้
ลำคอของฝ่ายชายมีบาดแผลยาวจากการถูกมีดบาด

ส่วนที่ใบหน้าของฝ่ายหญิงยุบผิดรูปคล้ายถูกของแข็งทุบ
โดยสภาพศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน

เพราะว่าสภาพขึ้นอืดแล้วนะครับ
ในที่เกิดเหตุพบมีดคัตเตอร์สองอันนะฮะ
อยู่ที่ใต้เท้าขวาของผู้หญิงหนึ่งอัน
แล้วก็อยู่ข้างมือขวาของฝ่ายผู้ชายอีกหนึ่งอัน
แล้วก็พบเตารีดไฟฟ้ายังเสียบปลั๊กทิ้งไว้
วางอยู่เหนือศีรษะของฝ่ายหญิง

ยังพบอุปกรณ์เสพยาบ้าอยู่ในถังขยะข้างประตูหน้าบ้าน
เจ้าหน้าที่ได้ส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลขอนแก่น
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตและตรวจหาลายนิ้วมือแฝง
เรื่องต้นจากการสอบถามญาติสันนิษฐานนะครับ
ปมเหตุน่าจะเกิดจากที่ทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง
และต่างคนต่างใช้คัตเตอร์ต่อสู้กัน
ก่อนที่ฝ่ายชายจะใช้ของแข็งทุบเข้าที่ศีรษะของฝ่ายหญิง

จากนั้นฝ่ายชายก็ใช้คัตเตอร์ปาดคอตัวเองตายตามนะฮะ
นายประยูนอาศนชัยอายุห้าสิบเก้าปี

เล่าให้ฟังบอกว่านายลิขิตเป็นคนโมโหร้าย

แล้วก็มีเรื่องทะเลาะกันกับภรรยาเป็นประจำ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ตรงกับที่ชาวบ้านบอกนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันเป็นประจำนะครับ

แต่หลายคนก็ไม่ได้สนใจเพราะเห็นทะเลาะกันบ่อยครั้งนะฮะ
ทีนี้นายลิขิตบางครั้งก็ชอบทำลายข้าวของเสียหายนะครับ
ล่าสุดคืนวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม
ตัวนายลิขิตเองถือมีดไล่ฟันภรรยา
ภรรยาต้องวิ่งหนีออกมาร้องขอให้คนช่วยแล้วก็แจ้งตำรวจ
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลับเข้าบ้านแล้วก็เงียบหายไป
กระทั่งเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
น้าเขยเองได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากบ้าน
เดินเข้าไปดูเรียกทั้งคู่แต่ไม่มีเสียงตอบรับ
พอชะโงกมองไปทางหน้าต่างก็พบว่าทั้งคู่เสียชีวิตแล้ว
ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบแล้วก็พบสภาพศพเหมือนนอนกอดกันอยู่
น้าเขยเองบอกว่าก็เป็นเวรกรรมของทั้งสองคน
ที่ทำมาด้วยกันแล้วก็ตายไปด้วยกัน
คุณผู้ชมครับทีนี้นะฮะทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับทางบ้านของพ่อ
ไปพูดคุยกับพ่อของฝ่ายหญิงนะฮะ
พ่อของฝ่ายหญิงบอกว่าไม่เชื่อ ว่าลูกสาวจะพร้อมใจ
ตายไปพร้อมกับสามีในลักษณะที่สามีนอนกอดร่างของลูกสาวอยู่
ไม่เชื่อครับพ่อบอกว่าทั้งคู่เรื่องของความรัก
มันแทบจะหมดไปกันแล้วเพราะว่าทั้งสองคนทะเลาะกันบ่อยครั้ง
บางครั้งลูกสาวก็อยากจะหนีสามีมานอนอยู่กับพ่อกลับมาบ้าน
ดังนั้นพ่อไม่เชื่อว่าจะเป็นความรักกันจนกระทั่งพร้อมใจกันตายนะครับ
เรื่องนี้นะครับสาเหตุการเสียชีวิตยังต้องรอผลชนะสูตรจากทางโรงพยาบาล
แล้วก็ทางในส่วนของตำรวจที่จะต้องสืบสวนสอบสวน
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดว่าตกลงแล้วใครเป็นคนฆ่าใคร
หรือว่าใคร ทะเลาะกับใครก่อนเรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่
แต่ทางคุณพ่อก็บอกแบบนี้แหละไม่เชื่อว่าพร้อมใจกันตาย
ว่ารักษณะศพจะเป็นการกอดกันตายก็ตามนะฮะ